คืนนี้ใครยังไม่มีคู่ดูสิ
ไม่ต้องไปช้ำใจที่ไหนนะคะ
อยู่แถวภูเก็ตดิฉันบอกว่าไปเลยนะ

ไปลอยกระทงกันไปเนี่ยกับแก๊งสี่โพดำเขานะคะ
ก็โดมจารุวัฒน์ค่ะพาน้องช้างน่ารัก

ห้างใหม่ทะลางมณีครามจังหวัดภูเก็ตค่ะ

หลังจบคอนเสิร์ตสี่โพดำนะคะ

ในงานของถลังมณีครามนะครับ

อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเป็นงานบวชเลย

แต่ว่าด้วยตารางเวลางานมันยังไม่ลงตัว
ก็เลยขอเป็นปีหน้าแล้วก็ล็อกไว้ล่วงหน้าแล้ว

ได้มีความสุขในเทศกาลลอยกระทง

ไปยืมไฟแชคเอาแถวนั้นไปหานุ่มหล่อเอา
ไปหาแถวนั้นใช่ไหมหรือว่าพี่คะหารกระทงกันไหม